เพราะว่าก็เกิดปรากฏการณ์ตื่นตะลึงเหมือนกัน

เห็นสัตว์เลื้อยคลานคล้ายงูแต่ว่าอยู่ในน้ำ
แต่ตัวมันใหญ่กว่างูใหญ่กว่าปลา
เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาค

ใช่บอกให้โผล่ขึ้นมาก็โผล่ขึ้นมาอีก
ชาวบ้านฮือฮาบอกว่ามีความสุขมากที่ได้เห็นพญานาคครั้งนี้
อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันเนาะ ครับไปดูเลยค่ะ คุณผู้ชม ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อตัวใด

เด้อเพิ่นอยากเฮ็ด โอ้ คนละอย่าง โอ้ เออม่วนแล้วเห็นบ่เห็นบ่ ม่วนม่วนม่วน งาม

อยากจะให้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ

ชาวบ้านก็ตื่นตะลึงฮือฮาสาธุกัน

เออนะคะแต่ว่าเนี่ยทุกคนก็ตื่นตา
ตื่นใจตื่นเต้นนะคะกับภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเนี่ยคุณผู้ชม
เขาก็เลยถ่ายคลิปกันแชร์ในโลกโซเชียลเป็นลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานคล้ายงูเนี่ยค่ะ
แต่ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาคอาศัยอยู่ภายในสระน้ำวัดบ้านโคกสะอาด
หมู่แปดตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์พอแชร์เข้าไปในโซเชียลแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นที่ตื่นตาตื่นตะลึงกันไปทั่วชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ก็มาแห่ชมมาดูด้วย
เพื่อที่จะช่วยบริการอำนวยความสะดวกอะไรให้กับชาวบ้านได้บ้าง
ก็คือขายเลย ขายสลากเลยแหละ
ไม่ถึงที่แล้วนี่ก็เป็นภาพนิ่งค่ะที่เป็นอีกภาพหนึ่งที่เขาแชร์กันมาเนี่ยนะ
ค่อนข้างเห็นชัดเจนกว่าภาพในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
หลายคนก็บอกว่าโอ้โหดีอกดีใจนะที่ได้เห็น
เพราะว่าเฝ้ารอคอยกันอยู่นานที่อยากจะเห็นภาพแบบนี้
หลายคนนะก็หวังว่าจะโชคดี
หลังจากที่เห็นเจ้าพญานาคเขาว่าอย่างนั้นนะ
ก็เชื่อกันว่าพญานาคน่าจะมาให้โชคให้ลาบในงวดนี้อย่างแน่นอน
คือบางคนก็บอกว่านี่ก็งูมั้งนะฮะ
แต่ถ้าความเชื่อของชาวบ้านคุณอาริยาก็อธิบายให้ผมฟังเหมือนกัน
เมื่อกี้บอกว่าบางคนเขาก็เชื่อว่า
พญานาคอาจจะมาปรากฏกายได้ในหลายรูปกาย
ใช่คือเขาบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะ
อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบโอ้โหตัวใหญ่มีเกล็ดสีเขียว มีหงอน
อาจจะไม่ได้ต้องขนาดนั้นแต่อย่างนี้

แต่ว่าคราวนี้มาอยู่ในเหมือนสระน้ำสายสระมรกฏแบบนี้

เป็นพญานาคปรากฏกายให้โชคให้ลาบนะครับ